มือปืนหนีคดีบุกกราดยิงท่าขี้เหล็กครับ
คุณผู้ชมครับคดีนี้ตำรวจเมียนมากับตำรวจไทยต้องช่วยกันแหละ
ค่ะ เพราะว่าตำรวจเมียนมาบอกว่าตำรวจไทยจับให้หน่อย
อืมจับให้หน่อยดินี่มาก่อเหตุที่ท่าขี้เหล็กบ้านผม
ตำรวจไทยบอกว่าเฮ้ยที่นี่มันก็แสบมันก่อเหตุเหมือนกัน

นี่กล้องวงจรปิดนะครับแสดงให้ เห็นเหตุการณ์ ค่ะ
ดูก็รู้ว่ายิงในร้านอาหาร เออนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ครับ

เดินเข้ายิงใส่ยิงใส่นี่คือร้านอาหารครับ
คู่กรณีวิ่งหนีกระสุนหัวซุกหัวสุน
ขณะก่อเหตุนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชักปืนไปทั่วร้านเลยนะเหตุเกิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ห่างจากชายแดนแม่สายเชียงรายไปประมาณสองกิโลเมตร
มิถุนายนที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
ด้วยกันเป็นผู้หญิงหนึ่งคนทราบชื่อคือนางสาวปาริชาติอายุยี่สิบแปดปี
แล้วก็ผู้ชายสองคนทราบชื่อคือนายอัตศิษย์อายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายพานุชิตอายุยี่สิบหกปีทั้งหมดเป็นคนไทยนี่เออนะ
ทั้งหมดเป็นคนไทยนี่นะครับไปเที่ยวฝั่งเมียนมาตั้งแต่สิบสาม
มิถุนายนนะครับส่วนผู้ก่อเหตุคาดว่าก็เป็นคนไทยเหมือนกัน
นะครับอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปีตำรวจเมืองท่าขี้เหล็ก
เขาประสานกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็สพแม่สายบอกว่า
ช่วยตามจับหน่อยนะผู้ชายคนก่อเหตุ
ล่าสุดพบว่านะครับหนีหมายจับในคดีอาญาจากภาคใต้ของเรา
เหมือนกันแล้วข้ามไปฝั่งเมียนมาเขานะครับ
ส่วนปมการก่อเหตุที่ไปยิงที่ร้านอาหารในท่าขี้เหล็ก
ขี้เหล็กตอนนี้อาการปลอดภัยสำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยังไม่แน่ชัดว่าหนีกลับไทยมาหรือยัง

อย่างที่ผมบอกไงไปก่อเหตุฝั่งเมียนมาฝั่งเราก็มีหมายจับเหมือนกัน
มีหมายจับทั้งสองฝั่งครับ